สำหรับบรรยากาศของช็อปช่วยชาตินะครับ
บรรดาขาช็อปต่างๆนั้นก็ไปซื้อสินค้าแล้วก็บริการ
บริเวณห้างสรรพสินค้าห้างรัฐต่าง
วันนี้ประชาชนค่อนข้างจะแน่นขนาดทีเดียวนะครับ
มาใช้ในการหักลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
ติดตามจากรายงานโดยคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
ถูกเพิ่มเป็น สิบสอง จุดจากปกติมี เจ็ด จุด
หลังแต่ละจุดเนืองแน่นไปด้วยประชาชน
ต่อคิวขอใบกำกับภาษีไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อนำไปขอลดหย่อนภาษีตามมาตรการช็อปช่วยชาติ
ก็มีประโยชน์กับผมก็ในแง่ของว่ามันช่วยลดหย่อนภาษีได้
เพราะว่า พวกสินค้าอุปโภคบริโภคที่รัฐออกมา
ก็คือใช้ในชีวิตประจำวันที่ต้องซื้ออยู่แล้ว

เขาเรียกว่ามีข้อดีมากขึ้นคือมันช่วยลดห่อนภาษีได้ด้วยอย่างนี้ครับ
มาตรการภาษีนี้จะยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
สำหรับเงินได้เท่าที่ได้จ่ายเป็นค่าซื้อสินค้าหรือบริการ
จากผู้ประกอบกิจการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม
ตามจำนวนที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้น
ส่วนจะลดหย่อนหรือได้เงินคืนภาษีเท่าไหร่
ก็ขึ้นอยู่กับฐานการเสียภาษีของแต่ละบุคคล
ซึ่งยังมีประชาชนบางส่วนเข้าใจผิดว่า
สามารถลดหย่อนภาษีได้ตามจำนวนเงินที่ซื้อสินค้าไป
รื่องของเงื่อนไขของ ค่าใช้จ่ายในการเอาไปหักลดหย่อนอะไรอย่างเงี้ย นอกจากนี้ประชาชนบางคนยอมรับว่า
มาตรการนี้ทำให้ซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยมากขึ้น
เพราะอยากใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษี

เพราะว่าทุกคนใช้มาตรการแค่เจ็ดวันอย่างพี่
พี่ไม่ได้อยากจะซื้อไอ้รองเท้าแพงคู่ละห้าพัน
แต่ว่าอยากจะได้หมื่นห้านี้ก็ซื้อ
และเพื่อช่วยกระตุ้นกำลังซื้อห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่และขนาดกลาง
ขานรับมาตรการนี้ออกแคมเปญกระตุ้นการตัดสินใจซื้อ
ทั้งการเพิ่มส่วนลดด้วยการนำคะแนนสะสมไปแลก
ร่วมรายการกับบัตรเครดิต หรือการมอบบัตรของขวัญ
คูปองส่วนลดและเพิ่มรายการสินค้าลดราคา
การออกแคมเปญและการใช้มาตรการภาษีจะช่วยกระตุ้นการตัดสินใจซื้อ
ทำให้มียอดขายตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อย
ไปถึง หนึ่ง มกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพิ่มขึ้นกว่า หกพัน ล้านบาท
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน